หน้ากากผ้าและแจ็คเก็ตกันไวรัสบลูแบร์ลดไวรัสมากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใน สอง ชั่วโมง
นี่คือผมรับฟังความเห็นจากเด็กมานะครับ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังคงอยู่กับประเด็นนี้นะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเด็กเขานัดกัน
ไม่สามารถจะบอกได้ว่าเด็กทั้งหมดนัดกันนะคะแต่ว่าเด็กที่ต้องการแสดง แสดงออกแสดงการเคลื่อนไหวเนี่ยก็นัดกันที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะ
แล้วก็ต้องการไปพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการนะคะซึ่งณตอนนี้นะคะประมาณสี่โมงเศษแล้วเนี่ยเขาก็ไปรวมตัวกันบางส่วนนะคะส่วนลักษณะของการแสดงออกจะมีใครไปบ้างใครมีการนำไหมหรือว่าจะแสดงออกอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองดูนะคะว่า ผู้สื่อข่าวจะรายงานเข้ามาแบบไหนแต่ว่าในส่วนของการตามผ่านทาง Twitter น่าจะเป็นทางหลัก
ที่สุดในการเคลื่อนไหวของของคนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองณตอนนี้ในนามของคนรุ่นใหม่นะคะน่าจะเป็นโซเชียลมีเดียที่ใช้มากที่สุดณตอนนี้ในการนัดกันในการ ถ่ายทอดหรือแม้กระทั่งในการแสดงออกทาง ความเห็นแม้กระทั่งความคืบหน้าของสถานการณ์นะคะก็สามารถติดตามได้ใน Twitter ตอนแรกเนี่ยหาแท็กไม่เจอแท็กลงไปอยู่ล่างๆหน่อยนะคะสำหรับแท็กวันนี้ที่เขานัดกันหน้ากระทรวงส่วนวันนี้ที่เราคุยกันนะคะเราพยายามติดต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะคุณณัฐพลที่
สุวรรณวันนี้ยังไม่ได้รับโทรศัพท์ทางรายการนะคะในระหว่างรายการจะลองติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ในรายการของเราวันนี้มาสามคนด้วยกันนะคะสามคนวันนี้คนแรกนะคะเป็นตัวแทนภาคีนักเรียนแห่งประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนักเรียนนะคะที่เขารวมตัวกันแล้วก็มีข้อถกเถียงต่างๆว่าเขาต้องการอนาคตของเขาแบบไหนวันนี้ยศพัฒน์ว่านหอมหรือว่าก้าวมาเป็นตัวแทนอีกสองคนเป็นนักเรียนม หกแล้วนะคะคนที่สองก็คือแซคค่ะสุภวุ
แพร่แสงเอี่ยมและพีธีรดลพงษ์ดนตรีสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ บางทีก็อาจจะหลุดเรียกว่าตัวเองว่าเป็นพี่บ้างแม้ว่าจริงๆแล้วโดยสถานะก็คือน้านั่นเอง แต่เวลาเรียกน้าในรายการมันจะแปลกๆหน่อยนะ คะก็ไปพี่นะก็ไม่ต้องสะดุดใจอะไรนะคะ ครับสวัสดีครับ อ่าครับผม ได้
อ่าวันนี้ที่ที่เราจะคุยกันอีกครั้งเนื่องจากวันนี้เราไม่ได้มีไม่ว่าจะเราพยายามติดต่อตัวแทนกระทรวงนะคะแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่ได้มีการส่งผู้แทนมาเพราะจริงๆรัฐมนตรีก็อยากจะเป็นผู้ที่ร่วมพูดคุยด้วยตัวเองนะคะแต่ว่ายังไม่รับยังไม่รับสายโทรศัพท์เรานะคะเบื้องต้นเราก็เลยเชิญทั้งสามคนมาก่อนมาในฐานะตัวแทนภาคีนักเรียนแห่งประเทศไทยก้าวอธิบายให้ฟังก่อนว่าภาคีเป็นกลุ่มลักษณะแบบไหนเคลื่อนไหวเพื่อต้องการอะไรคะ คือภาคีนักเรียนแห่งประเทศไทยของเราเนี่ยมัน
เป็นกลุ่มที่ออกมาเพื่อเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพของนักเรียนประชาชนคนทั่วไป
ที่เฮ้ยมีความคิดว่าไอ้การศึกษาเนี่ยมันสามารถที่จะพัฒนาได้ดีกว่านี้หรือเปล่าไอ้
ส่วนตรงนี้ของ หน่วยงานเราเนี่ย มันพยายามที่จะ เพิ่มประสิทธิภาพในการศึกษามากขึ้น
เพิ่มการเรียกร้องของสิทธิของนักเรียนไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามระดับชั้นไหนก็ตาม
คือทุกคนเนี่ยควรที่จะมีสิทธิ์ของตัวเองในการเรียกร้องหรือพูดในสิ่งที่ตัวเองสมควรที่จะได้รับ
ในการฟังการพูดการอ่านการเขียนได้ทุกทางเลยฮะ

คือก่อนที่จะมาถึงณตอนนี้ที่บรรยากาศการเมืองมันเป็นการพูดถึงเรื่องรัฐมนูลเรื่องการยุบสภาหรือการคุกคามประชาชนคุกคามนักเรียนก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
คืองานที่ภาคีนักเรียนแห่งประเทศไทยรวมตัวกันคือต้องการขับเคลื่อนพัฒนาระบบการศึกษาของประเทศอย่างนี้

ก็คือเป็นการพัฒนาระบบความยุติธรรมและความถูกต้องมันมันรวมไปถึงการศึกษานะครับมันคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันทุกทางเลยอ่าอ่า
แต่มันพัฒนาในการมุ่งเน้นไปในส่วนของนักเรียนครับ
แล้วมาในรอบนี้ค่ะที่มีการเคลื่อนไหวเรียกง่ายๆเคลื่อนไหวทางการเมืองจุดจุดยืนหรือว่าเป้าประสงค์ของภาคีเนี่ยคืออะไรคะ
เรียกร้องความเป็นธรรมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านไหนก็ตามสิทธิของมนุษยชนต้องเท่ากัน
นักเรียนต้องมีสิทธิ์เท่ากับคนอื่น ทุกคนต้องเท่ากัน และนี่คือภาคีนักเรียนแห่งประเทศไทยครับ
วันนี้ที่เก้าเขาต้องต้องปิดชื่อแล้วก็คือคือทุกคนก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยากจะให้แนะนำว่ามาในนามของโรงเรียนอะไรนะคะ
เพื่อความสะดวกใจของโรงเรียนด้วยเพราะบอกก่อนนะคะไม่ใช่ทุกโรงเรียนที่เขากีดกันนักเรียน
แล้วก็ไม่ใช่ทุกโรงเรียนที่ใช้สารพัดวิธีเพื่อข่มขู่คุกคามนักเรียนนะคะแต่อันนี้เพื่อความสบายใจของเด็กเองนะคะ
มาที่แซคค่ะแซคเหมือนกันค่ะแซคมหกแล้วแซ็กออกมาเคลื่อนไหวรอบนี้กับเพื่อนเยอะไหมคะในโรงเรียน
สำหรับแซคแซคว่าในโรงเรียนมัน มันต้องถามก่อนครับว่าจริง ๆ แล้วเด็กต้องการอะไรจากจากการออกมาเคลื่อนไหวอะครับ
หลายคนอาจจะแค่ถ้าใช้ในนามของโรงเรียนจะเชื่อว่าอาจจะเป็นแค่การต้องการจะแสดงออกอะไรบางอย่าง
มันช่วยให้เราได้ถึงเป้าหมายนั้นจริงหรือเปล่า โรงเรียนสัก สักเท่าที่เท่าที่เห็นมาเนี่ยครับการเข้าแถวหน้าเสาธงเนี่ยก็ไม่ได้มีการกีดกั้นอะไร
เพราะว่ามันไม่ได้มีคนไปกีดกันแล้วหลังจากนั้นตัวเด็กต้องการอะไรต่อ

คิดส่วนตัวของแซคเองครับ ใช่ โจทย์คนละแบบเนาะ คือหลายๆโรงเรียนตอนนี้ที่เป็นข่าวคือว่าถูกกีดกัน
ใช่ไหมคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของการถูกลงโทษใช่ไหมคะ
แต่ของแซ็กในโรงเรียนเองไม่ได้มีการกีดกัน

แต่ประเด็นที่เราไปต่อก็คือว่าการกีดกันไม่กีดกันเป็นประเด็นนึง
เมื่อเราไม่เจอเรื่องนี้สิ่งที่เราจะไปต่อคือว่าแล้วเนื้อของเรามันจะไปถึงแค่ไหนใช่ไหมคะ
แต่แซ็กมองเห็นว่าถึงในโรงเรียนที่ถูกกีดกันเองอะครับ
ว่าตัวเด็กก็ต้องทบทวนของหน่วยงานตัวเองเหมือนกัน
ว่าจริงแล้วจุดยืนอยู่ตรงไหนจริงเราต้องการเปลี่ยนแปลงอะไร
แล้วจากว่าสิ่งที่ทุกคนต้องถามตัวเองเสมอในการเคลื่อนไหวทางการเมืองคือ
การกระทำแบบนี้มันสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงหรือเปล่ามัน take action ได้จริง ๆ หรือเปล่า
ไม่ใช่แค่ตะโกนเป่าประกาศออกไปให้ทุกคนรู้แต่เราก็ไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร
ว่าเราต้องหาวิธีอะไรบางอย่างที่มันได้ผลมากกว่านี้ครับ
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวทุกคนจะได้ช่วยกันสอนดิฉันนะคะว่าเขาคิดกันไปถึงไหนแล้วนะคะ
มาถึงพีค่ะในโรงเรียนพีมีกิจการมีข่มขู่คุกคามอะไรไหมคะ
สำหรับโรงเรียนของผมนะครับผมก็คือค่อนข้างที่จะอาจจะเรียกได้ว่า
โชคดีครับผมที่มีทางโรงเรียนก็เข้าใจในเรื่องของการแสดงออกของนักเรียนครับผม
แล้วก็ในโรงเรียนผมผมมองว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าน่าสนใจแล้วก็น่าชื่นชมนะครับ
เพราะว่าคือการออกมารอบนี้ครับผมน้องๆหลายคนเหมือนกับเป็นพื้นที่เปิดที่ทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของผม
เริ่มต้นมาก็คือเราต้องการจะบอกว่าเราไม่โอเคกับระบบอำนาจนิยมครับผมภายในโรงเรียนเองไม่ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของการเมืองนะผม
ผมอยากให้มองว่าการเคลื่อนไหวและการแสดงออกของนักเรียนในรอบนี้ผมไม่ไม่เพียงแต่ว่าเราไม่ไม่โอเคกับการเมืองหรือว่าเรื่องที่อยู่ข้างนอกโรงเรียน
แต่มันหมายถึงระบบการศึกษาแล้วก็เรื่องภายในโรงเรียนเองครับผมอย่างในโรงเรียนของผมเรารู้สึกเราไม่โอเคกับระบบอำนาจนิยม
การที่เรารู้สึกว่า นักเรียนไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงมากครับผมในเรื่องของอะเหมือนกับสิทธิเหนือเนื้อตัวร่างกายของเราผม
ทรงผมหรือเครื่องแบบการตั้งคำถามก็เป็นสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องครับผมแล้วก็มีเรื่องของระบบโซตัสครับผมอันนี้ก็น่าสนใจที่มีรุ่นพี่หรือมีเพื่อนๆครับผม
แล้วผมก็แบบรู้สึกดีครับผมที่เห็นมีพื้นที่เปิดขนาดนี้ให้ทุกคนได้เอาประเด็น
ของตัวเองแบบโยงโยงโยงแล้วก็พูดโดยที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน
คือต้องการสร้างประชาธิปไตยครับผมพร้อมกับเรื่องอื่นๆด้วย

ทีนี้ในส่วนของความเข้าใจนะตอนนี้นะคะ
แต่ว่าโดยภาพรวมเราพอจะเห็นแก่นได้ว่า
คือเด็กเรียกร้องมัน
ขออนุญาตนะคะที่เรียกทุกคนว่าเด็กขออภัยนะคะ

มันล้อไปกับเวทีนอกสถาบันการศึกษา
เวทีไม่ว่าจะเป็นจัดที่ระดับอุดมศึกษาที่ใด
หรือแม้กระทั่งเวทีกลางที่มีรุ่นพี่อายุที่มากกว่าเราเขาจัดเนี่ยนะคะ

มันมีความเชื่อมโยงกันชัดเจนไหมในโรงเรียนกับข้างนอกรั้วโรงเรียนนะคะ
คือถ้าประเด็นนี้ก็มัน
ผมจะพูดยังไงดีคือมันก็พูดยากนะในเรื่องประเด็นนี้
แต่ ในความคิดผมผมคิดว่ามันก็ อาจจะมีบ้างในการเชื่อมโยงกัน
ในส่วนของประเด็นในโรงเรียนและประเด็นนอกโรงเรียนที่ พี่กล่าวอ้างมานะฮะ
ก็อาจจะเป็นประเด็นต่างในการใช้ความคิดเสรีภาพในการใช้ชีวิตประจำวัน
อาจจะเป็นแค่ว่าชูสามนิ้วหน้าเสาทงหรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้น
จริงแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะต้องการความรุนแรงหรืออะไร
แล้วก็แค่อยากจะขอสิทธิ์ที่เราพึงมีและสิทธิ์ที่เราอยากที่จะได้มันและรับมันมาอย่างเต็มที่
ว่าเราอยากจะทำในส่วนตรงนี้เรามีสิทธิ์ในการทำตรงนี้
แล้วทำไมบางทีคือมันมันสามารถห้ามกันได้ด้วยเหรอในการห้ามความคิดของคนใน ไม่ว่าจะเป็นในหรือนอก

คือคำที่บอกว่าอยากได้รับมาเต็มคือใช่มันได้แหละ
แต่ว่ามันมันก็สามารถทวงถามได้ว่ามันได้มากอย่างที่มันเป็นหรือเปล่ามันควรจะเป็นไหมพี่เข้าใจถูกไหม

แซ็กล่ะคะมันมีความเชื่อมโยงกันไหมคะเวทีข้างนอกโรงเรียนกับในโรงเรียน
ถ้าข้างนอกกับโรงเรียนแซค สำหรับโรงเรียนของแซคเองนะครับแซคเชื่อว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันขนาดนั้น
แต่ว่าแซคเชื่อว่าสิ่งที่หลาย ๆ คนต้องการคือพื้นที่ครับแล้วแซคเชื่อว่าในโรงเรียนแซคก็ให้พื้นที่ระดับหนึ่ง
แต่ว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกครับคือมันต้องการการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างใช่ไหม
สำหรับแซ็คเองที่คุยกับเพื่อนในโรงเรียนเนี่ยแซ็คยังไม่เห็นว่าโบขาวหรือการชูสามนิ้วเนี่ย
ทำให้หลายฝ่ายหลายส่วนได้เห็นว่าเราต้องการอะไรจริง
ยังไม่ได้คุยเรื่องเนื้อหากันเลยใช่ไหมคะ
คุยแล้วครับแต่ว่าในระดับที่เขาสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อาจจะเป็นคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเราหรืออะไรแบบนี้ครับ
เขาก็ถ้าถ้าพูดในมุมมองของเขาเขาอาจจะเห็นว่าก็แค่เด็กออกมาชูสามนิ้วเด็กออกมาผูกโบ
เขายังไม่ได้เห็นชัดเจนขนาดนั้นว่าเด็กที่ไม่ใช่เวทีหลักที่เขามีสามข้อครับ
ว่าจริงแล้วเราต้องการอะไรในโรงเรียนของเรา
คือตัวกลุ่มนักเรียนที่แสดงออกเองในรั้วโรงเรียนเนี่ยคือได้คุยกันแล้วแหละ
ว่าที่เราที่เราแสดงออกแบบนี้เพื่อเราต้องการพูดอะไรแสดงออกซึ่งเรื่องอะไร
ใช่ครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับเช่น ครูคณะอาจารย์หรือว่าแม้กระทั่งสังคมข้างนอกใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าจริงแล้วจริงแล้วถ้าพยายามจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง
มันต้องกลับมาถามตัวเองก่อนว่าจริงเราต้องการการเปลี่ยนแปลงแบบไหน
แล้วแล้ววิธีการไหนที่จะทำให้สิ่งที่เราต้องการนั้นมันมันได้มาครับถ้า
ถ้าเป็นการชูสามนิ้วหรือการผูกโบในโรงเรียนเนี่ย
สมมุติเราเราต้องการ เราต้องการการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญมัน
มันไม่มีอะไรมาบอกได้จากโวจากนิ้วตรงนั้น
ว่าจริงแล้วเราต้องการเปลี่ยนแปลงรัฐมนุนนะ

ว่าเราจริงแล้วเราต้องการอะไรให้เขาเห็น
ให้คนที่มีอำนาจเหนือกว่าเห็นให้ได้
เป็นเรื่องที่ต้องทำตอนนี้สำหรับแจ็คที่คิดว่า
พีล่ะคะมีความเชื่อมโยงไหมในกับนอกโรงเรียน
ของผมมองว่าไม่ได้มีความเชื่อมโยงในเรื่องของการจัด

แต่ว่าผมมองว่าเป็นมองมองเห็นในเรื่อง

แล้วก็เป็นสิ่งที่นักเรียนอยากจะแสดงออกว่าไม่โอเคครับผม

การเคลื่อนไหวต่างที่เป็นเชิงสัญลักษณ์ภายในโรงเรียนครับ

เพื่อให้ผู้ใหญ่ครับรู้สึกว่ารับฟังเสียงของพวกเราบ้างและพวกเราก็เป็นนักเรียนที่เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนกันเราเรามีชีวิตอยู่ตรงนี้
เราอาจจะเป็นนักเรียนคำว่านักเรียนอาจจะทำให้เราดูว่า
เราอาจจะเป็นผู้ที่ยังไม่จบการศึกษาอาจจะเป็นผู้ที่แบบว่า
ยังไม่ได้มีความรู้มากพอที่จะเข้าใจในสิ่งต่าง
แต่ก็อีกสิ่งหนึ่งคือเราเรามีบทบาทนักเรียน
และบทบาทหนึ่งของเราก็คือเราเป็นประชาชนคนหนึ่ง
เทียบเท่ากับพี่เพื่อนและผู้ใหญ่ในสังคม
ผมเลยอยากให้มองว่าในฐานะที่เราเป็นนักเรียน

ผมมีพื้นฐานเท่ากันที่อยากจะแสดงออก
แล้วก็ประเด็นที่บอกว่าแบบมีการแบบว่ามีเรื่องของแบบว่าเราถูกอะไรหรือเปล่าก็ไม่มีครับผม
สำหรับผมมองว่ามันคือพลังบริสุทธิ์ของพวกเราที่เราอยากจะแสดงออกจริง
แต่ต่างคนก็อาจจะมีประเด็นที่แตกต่างกัน
แต่หลักก็คืออยากให้ฟังเสียงของพวกเรา
และเรามองเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้
ผมหลายอย่างมันมีปัญหาและเราอยากจะมีอนาคต
แล้วก็มี มีเขาเรียกอะไรมองเห็นประเทศของเราเดินไปข้างหน้า
ครับผมเพราะว่าเราโตไปเราก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ใช้ชีวิตในสังคมนี้เช่นเดียวกันครับผม
คุณผู้ชมคะที่ที่ทั้งสามทั้งทั้งสามคนอธิบายให้เราฟังเนี่ยคือ
ก็เป็นไปอย่างที่ทั้งสามคนบอก
คือว่าจริงแล้วเขามีประเด็นขับเคลื่อนของเขาอยู่แล้วแหละ
แต่ว่าการที่จะให้มีใครมาฟังจำเป็นต้องแสดงออก
เพื่อให้เหมือนกับหันมามองเสียงเหล่านี้
ต้องส่งเสียงให้ดังเพื่อให้หันมามองว่าเสียงเหล่านี้ต้องการจะบอกอะไรนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวเสียงเหล่านี้น่าจะถึงหูรัฐมนตรีแม้ว่าจะไม่ได้ไปหน้ากระทรวง
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้รัฐมนตรีนัทพลรับสายแล้วนะคะ
เดี๋ยวรีบพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาได้อาจจะคุยผ่านดิฉันนะคะ

คุณผู้ชมคะจริงที่หน้ากระทรวงตอนนี้มีการเป่านกหวีดเพื่อเรียกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการออกไปเพื่อที่จะได้พูดคุยกันนะคะ
เราขอเวลาแป๊บเดียวนะคะเพราะเชื่อว่ารัฐมนตรีน่าจะเต็มใจที่จะออกไปคุยกับน้องๆนักเรียนที่ไปรวมตัวกันนะคะ
เราอยู่ในสายกับรัฐมนตรีนัทพลทีพสุวรรณนะคะรัฐมนตรีสวัสดีค่ะ

รัฐมนตรีตอนนี้อยู่ที่กระทรวงไหมคะ

มีแผนจะออกไปเจอน้องนักเรียนไหมคะ
จริงๆผมเชิญน้องๆเข้ามาในกระทรวงด้วยครับแต่ว่าณขณะนี้ยังรวมตัวไม่ไม่พร้อมกันก็เดี๋ยวรออีกนิดนึงครับไม่มีปัญหาจะเข้ามาในกระทรวงหรือว่าจะออกไปนอกกระทรวงก็ก็ได้ครับ
ทีนี้ในในรายการเราค่ะรัฐมนตรีมีนักเรียนอยู่สามคนด้วยกันถามผ่านจอมขวัญนะคะเพราะว่าดิฉันอาจจะตั้งคำถามไม่ไม่เหมาะกับวัยของเขาหรือปัญหาที่เขาเจออยู่นะคะให้ให้ก้าวก่อนเป็นคนแรกค่ะอยากจะถามอะไรรัฐมนตรีคะ ครับครับ
ผมอยากถามว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับการที่นักเรียนออกมาเคลื่อนไหวแบบที่ว่ามันไม่มีทีท่าว่าจะหยุดหากว่าการลิดรอนสิทธิและการเอากฎหมายมาควบคุมและกดขี่ประชาชนเนี่ยมันยังไม่สิ้นสุดฮะ

ครับอันที่หนึ่งผมคิดว่าเข้าใจนะครับใน ความต้องการที่จะแสดงออกในเรื่องต่างๆก็ไม่มีปัญหาอะไรส่วน การคุกคามประชาชนเนี่ยก็ต้องถามว่าจริงๆแล้ว รัฐบาลคุกคามในเรื่องอะไรครับถ้าหากว่ามานั่งคุยกันได้แล้วอธิบายให้ฟัง แล้วทางเราก็อธิบายกลับไปนะครับอาจจะมีความ สร้างความเข้าใจกันได้ในระหว่างสองฝ่ายครับ
ผมคิดว่าความการคุกคามอะไรต่างเนี่ยคงจะไม่เกิดขึ้นนะครับผมไม่ ไม่อนุญาตนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่ก้าวถามบอกว่าถ้าการเคลื่อนไหวของนักเรียนยังต่อเนื่องอยู่เนี่ยนะคะ
คิดว่าจะมีทางออกหรือว่าทางลงให้กับให้กับปัญหาที่นักเรียนพยายามจะส่งเสียงเรียกร้องยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าต้องพูดคุยกันครับอยากให้น้องๆเข้าใจด้วยว่าวันนี้ปัญหาของประเทศเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ครับ
เรื่องเศรษฐกิจอีกเดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยเราคงเห็นปัญหาที่หนักกว่านี้นะครับ
ถ้าหากการมีการชุมนุมทางการเมืองครับความมั่นใจมั่นใจในการที่จะเดินทางมาในประเทศไทยก็คงจะน้อยลง ครับ
ถ้าหากว่าเราพูด คุยกันได้เป็นการฝึกด้วยครับว่าน้องๆเวลาเจอปัญหาอะไรกัน อืม
เราก็ต้องนั่งพูดคุยกันเจรจาด้วยสันติวิธีนะครับ
ถ้าหากว่าทำได้ ส่วน น้องๆจะรับฟังข้อเสนอหรือไม่หรือว่าอยากทำหรือไม่
นี่ก็เป็นเป็นสิทธิของแต่ละคนแต่เราอยากจะเปิดโอกาสให้เราได้มี การพูดคุยกันระหว่างคนไทยด้วยกัน
ก็อะไรที่เห็นว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดในตอนนี้ครับ
ถ้ามีพลังวิเศษหนึ่งอย่างอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรในประเทศไทยครับ

สำหรับผมเองนะครับปัญหาหลักคือเรื่องของการศึกษา
ที่เราอาจจะยังไม่ได้พัฒนาเต็มที่เพื่อสร้างโอกาสในการแข่งขันนะครับ
ก็เสกให้เราสามารถปฏิรูปหรือว่าพัฒนาการศึกษาได้อย่างรวดเร็ว
ตามความต้องการของทุกคนนะครับในรูปแบบที่ควรจะเป็น
เพื่อสร้างโอกาสในการแข่งขันของประเทศไทยนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมครับในเรื่องของการศึกษา ค่ะ
ลองยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมได้ไหมคะ
เช่นปรับหลักสูตรโรงเรียนในพื้นที่ชุมชนพื้นที่หัวเมืองพื้นที่
ในส่วนเมืองของแต่ละจังหวัดให้ให้ตรงกันการกระจายครูที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ
เรียนแค่ยกตัวอย่างนะคะรัฐมนตรีลองรูปธรรมสักอย่างสองอย่างได้ไหมคะ
ครับผมผมเรียนเลยครับว่าณวันนี้ผมกำลังดูว่าในการที่เราเรียนแล้วก็มีสอบกันเยอะแยะไปหมดเนี่ย
มันเหมาะสมกับการที่ จะเดินไปในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือเปล่านะครับ
มันมีวิธีอื่นนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง
ในการที่พัฒนาหลักสูตรต่างๆ เพื่อให้ลดในช่วงเวลาเรียน
นายกพูดหลายครั้งในการที่ ลดการบ้านบ้างได้ไหมหรือว่ามีการพูดคุยกันทำให้การบ้านมีความเหมาะสม
เวลาของนักเรียนจะได้มีมากขึ้นฉะนั้นทุกๆอย่างครับขึ้นอยู่กับกระบวนการที่วางไว้เนี่ย
เพื่อให้เวลาคุณครูมีเวลาอยู่กับนักเรียนนักเรียนมีเวลาอยู่ กับ กิจกรรมต่าง
ที่อาจจะไม่เน้นในเรื่องของ สาระต่างๆที่เคยเคยได้ทำกันมา อ่า
แซคต้องการขมวดว่า แปลว่าหลักสูตรใช่ไหมครับหลักสูตรใช่ไหมครับที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยน
ต้องปรับครับ อันนี้กำลังทำอยู่ด้วยครับ
คาดว่าจะเห็นเป็นคาดว่าจะเห็นเป็นรูปธรรมขอเวลาอีกสักกี่เดือน
หรือว่าสักเป็นหลักปีคะรัฐมนตรีที่ที่อย่างน้อยจะเริ่มเห็นว่า

ก็วันนี้ได้เห็นแนวทางต่างๆนะครับไม่ไม่ถึงเวลาปีหนึ่งหรอกครับ
ในอดีตอาจใช้เวลานานหน่อยเพราะเราก็จะระมัดระวังหลายๆเรื่อง
วันนี้เราก็ก้าวข้ามสิ่งต่างแล้วถ้าเราไม่ทำตอนนี้เวลามันไม่คอยท่าครับ
ประเทศไม่สามารถแข่งขันได้นะครับมีกลไกที่สามารถก้าวข้ามได้
มติรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีนะครับตามการสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรี
การแก้ไขต่างๆมันอยู่ในวิสัยทัศน์ที่พวกเราสามารถร่วมกันทำได้ครับ
ค่ะมาที่คนที่สามค่ะพีค่ะเชิญพีตั้งคำถามผ่านพี่ค่ะ
อันนี้ผมมีคำถามสองข้อนะครับผมข้อแรกก็คือท่านรัฐมนตรีคิดเห็นอย่างไรกับ
นักเรียนที่ออกมาเคลื่อนไหวในโรงเรียนต่างแล้วก็ที่หน้ากระทรวงนะตอนนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่เราทำได้ใช่ไหมแล้วก็ข้อที่สองก็คือ
ในหนังสือของสวทล่าสุดนะครับผมที่พูดว่าให้สถานศึกษา
เปิดพื้นที่ในการแสดงออกใช่ไหมผม
อยากให้ท่านรัฐมนตรียืนยันไปถึงผู้บริหารสถานศึกษา
แล้วก็ทุกท่านเลยนะครับที่มีอำนาจและการตัดสินใจในเรื่องนี้ว่า
สรุปแล้วคือนักเรียนทุกคนนะครับสามารถแสดงออกทางการเมือง
แล้วก็หลายเรื่องในโรงเรียนได้ใช่ไหมครับผม
โดยที่จะไม่มีการคุกคามอีกแล้ว
นี่คือสิ่งที่เราทำได้ใช่ไหมครับผม
อันที่หนึ่งนะครับ ผมยินดีที่น้องได้ให้ความสนใจ
แล้วก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองมาตั้งแต่อายุน้อยเนี่ยนะครับ
แล้วเราก็พร้อมเปิดพื้นที่ให้เยาวชนแสดงออก
เพียงแต่ในเรื่องของขอบเขตครับ
เรื่องเคารพทงชาติเนี่ย
ถ้าเราทุกคนดูนะครับทั่วประเทศเนี่ย
เขายืนตรงเวลาเคารพทงชาตินะครับ

ผมเข้าใจว่าเป็นการทำได้นะครับ
ส่วนในเรื่องของการเปิดพื้นที่เนี่ย

ของกฎระเบียบของโรงเรียนนะครับ
อย่าก้าวร้าวผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรามีข้อกังวลอยู่นะครับ
ไม่อยากให้มีการ แตกแยกกันในโรงเรียนนะครับ
หากมีเพื่อนกลุ่มใดไม่เห็นด้วยเนี่ย
ก็เปิดโอกาสให้เขาแสดงความคิดเห็น
หรือว่าไม่แสดงความคิดเห็นก็ได้นะครับ

ผมคิดว่าถ้าเผื่อเราสามารถเคารพกฎกติกาตรงนี้เนี่ย

ถ้าไม่ได้เสียหายในส่วนของประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
น่าจะเป็นไปได้ครับไม่น่าไม่น่ากังวลครับ

ชูสามนิ้วตอนที่ร้องเพลงชาติเสียหายต่อประเทศแบบไหนเหรอคะ
ไม่ครับผมคิดว่ามันเป็นการแสดงน้องๆทุกคนพูดว่าเป็นการแสดงความรักชาตินะครับ
แต่ว่าทุกชาติเนี่ยเขาเคารพในเรื่องของการเคารพทงชาติ
ถ้าหากว่ายืนตรงได้ก็โอเค

น่าจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะทุกทุกประเทศเวลาเพลงชาติเพลงของประเทศอื่นๆขึ้นก็ยืนตรงนะครับ
แต่ถ้าน้องๆคิดว่าอยากจะแสดงด้วยการชูสามนิ้วระหว่างเพลงขึ้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
แต่ว่าผมอยากจะขอว่าถ้าเป็นไปได้ก็รอให้เพลงจบก่อนก็น่าจะเหมาะสมหรือเปล่าครับ
ค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะอันนี้ตั้งคำถามไปแล้วนะคะรัฐมนตรีขอปิดท้ายสำหรับน้องๆที่พูดอาจจะแทนเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ
คนละสั้นจะได้ครบสามคนให้เริ่มที่พีก่อนไปถึงรัฐมนตรีค่ะ
ก็ ผมก่อนอื่นเลยก็คือต้องบอกนะครับว่าเป็นตัวแทนเพื่อนๆนะครับผมที่ ออกมาเคลื่อนไหวในโรงเรียนตอนนี้ครับผมก็อยากฝากถึงท่านก็อยากให้ เปิดใจแล้วก็รับฟังครับ ค่ะ
ผมอยากให้ท่านรัฐมนตรีแบบว่านอกจากมีพื้นที่ที่แบบว่าเราเปิดให้เราฟังแล้วผม
อยากสเต็ปต่อไปที่ผมอยากให้กระทรวงทำก็คือ
อยากให้มีการเปิดพื้นที่รับฟังโดยที่ พื้นที่รับฟังนั้นนะผม
นำไปสู่ solution ในการแก้ไขปัญหาได้จริงครับผม
เพียงแต่มีการเปิดพื้นที่แต่เรายังนำข้อคิดเห็นของนักเรียนทุกคนนะครับผม
ไปทำให้มันเกิดเป็นรูปธรรมจริงครับผม
อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ครับผม
ค่ะต่อมาแซคค่ะ ครับ
อันดับแรกเลยอยากจะให้กำลังใจผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทุกคนครับ
แต่เชื่อว่าทุกคนทำงานหนักมากเพียงพอ
แต่ว่าที่เราเห็นภาพสังคมตอนนี้ มันมีเด็กที่ออกมาเรียกร้องครับ
แต่ว่าทุกคนดูลืมเด็กที่เขายังไม่ได้รับแม้แต่การศึกษาเพียงพอเลย

ว่าตรงนี้แค่ระบบการศึกษาให้มันเท่ากันก่อน
ให้ให้มันให้เขาได้รับคุณภาพชีวิตการศึกษาที่ดีที่ดีขึ้นนะครับ
ว่าอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีพูดถึงด้วย
การเข้าสู่ศตวรรษศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด

ไหมที่ให้เด็กสามารถเอาความคิดของตัวเองที่ถูกกันกองมาแล้วเนี่ย

ไม่ใช่แค่พูดอะไรก็ได้คือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับถ้า
ในในระดับเยาวชนกับเด็กที่สมองยังโตไม่เต็มที่เลยด้วยซ้ำ
มันไม่แปลกที่เขาจะถูกกดทับมาเรื่อย
แล้ว สุดท้ายเมื่อเขามีพื้นที่แสดงออก
มันก็ไม่ผิดเลยที่เขาจะก้าวร้าวไม่ใช่เรื่องที่ผิด
ว่าโรงเรียนและระบบการศึกษาคือสิ่งที่จะต้องแก้ไขตรงนี้ครับ
ให้เขาสามารถเอาความคิดที่มันเป็นตัวเขาจริงออกไปอย่างถูกต้องได้ครับ
ต้องการพื้นที่ตรงนี้ใช่ครับอ่าไม่ใช่แบบเขื่อนแตกอย่างนี้ใช่ไหมคะครับอ่า

ครับก็อยากจะให้ มันมันเป็นหลาย ๆ เรื่องเลยครับ
อยากจะให้เราทุกคนพัฒนากันไปทุกเรื่องเลย

เราต้องพัฒนาจากกันสู่การพัฒนาพัฒนากันทุกด้าน
คุณพัฒนาเราพัฒนาเราทำสิ่งเหล่านี้เพื่อปันผลในอนาคตว่า
อนาคตมันขีดเส้นไว้ว่าตรงนี้
แต่เราสามารถจะมีบางอย่างที่จะพัฒนาจากส่วนตรงนี้ไปได้สักมากเท่าไหร่กัน
พัฒนาความคิดพัฒนาศักยภาพพัฒนา อาจจะเป็น ความรู้ความสามารถ
มันไม่มีอะไรที่จะมาปิดกั้นได้
ก็อยากจะให้มันส่งเสริม หน่วยงานรายวิชา
อาจจะใส่เข้าไปในหน้าที่พลเมืองก็ได้ว่า
ประชาธิปไตยเนี่ยมันมายังไงและเราต้องใช้มันให้ถูกต้องเนี่ยมันมายังไง
ความเป็นกลางในความคิดและอุดมคติของคุณ
กับความเป็นกลางในความคิดของเรามันเป็นยังไง
ความคิดที่มีเสรีและอิสรภาพในความคิดเนี่ย
มันสมควรไหมที่จะทำในรูปแบบนี้รูปแบบนี้รูปแบบนี้
แล้วผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะฮะ
ก็ อย่ายอมให้ ทำความคิดที่คุณคิดว่า

ถ้าการเมืองดีทุกอย่างจะดีขึ้นตามผมเชื่ออย่างนี้ครับ

ท้ายฝากฝากผู้ใหญ่ทุกคนจริงครับว่าอยากให้ได้ยินฟังครับ
ฟังเด็กจริงอย่าแค่ได้ยินผ่านเข้าไป
แล้วก็ปล่อยมันไว้ฟังจริงครับ

รัฐมนตรีนัทพลคะขอบพระคุณมากเลยนะคะที่แบ่งเวลามา
กันหน้ากระทรวงเชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ ครับขอนิดเดียวครับ ถ้า ครับก่อนอื่นถ้าอนาคตของประเทศ
ฝากไว้กับน้องๆที่มีความคิดแบบนี้
เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของพัฒนาหลายครั้ง
ในเรื่องของความคิดศักยภาพนะครับ

วิธีที่ถูกต้องสิทธิเสรีภาพ
ผมจะสบายใจมากๆถ้าหากน้องๆสามารถ
เป็นอนาคตของประเทศชาติได้อันขอบขอบคุณอันที่หนึ่งก่อน อันที่
เรื่องรับฟังไม่ต้องกังวลครับผมฟังและผมหา solution แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องใหญ่เรื่องเล็กโดยโดยเฉพาะในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับเรามาร่วมกันครับทำอะไรก็ได้ครับถ้าเราร่วมกันพัฒนา อืม
ประเทศไทยไปได้เราเห็นพลังมาแล้วครับตอนช่วงโควิด
ก็อยากให้น้องๆเนี่ย เข้าใจในส่วนตรงนี้แล้วก็กระจายกันไปครับผม
น้องๆบอกมาครับผมจะบอกเลยว่าไหนผมทำไม่ได้
ถ้าทำต้องใช้เวลายังไงถ้ากระบวนการที่อยากจะทำ
มีข้อจำกัดอะไรบ้างทำไม่ได้ก็บอกทำไม่ได้ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยเราสามารถร่วมกันทำได้
ขอให้น้องมาร่วมทำงานด้วยกันนะครับผมพร้อม

ค่ะยังไงขอบคุณรัฐมนตรีวันนี้นะคะ

เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวลองดูเวลานะคะ
ถ้าทันจะให้คุณสิริวัลนะคะซึ่งอยู่ที่หน้ากระทรวงศึกษานะคะ
รายงานเข้ามาว่าบรรยากาศเป็นยังไงสักครู่ค่ะ
เวลาไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้รายงานจากหน้ากระทรวง
แต่ว่าเอาให้พูดหน่อยว่านะตอนนี้มันมีความเข้าใจอะไรบ้าง
ที่เราถูกเข้าใจผิดหรืออะไรบ้างที่เราอยากให้เขาเข้าใจมากกว่า
ที่เห็นในข่าวจากการแสดงออกของแต่ละโรงเรียน
แม้กระทั่งโรงเรียนเราอย่างเดียวก็ได้ค่ะพี่ก่อน
คือผมอยากให้มองนักเรียนนะครับผมในฐานะเป็นพลเมืองไทยคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ที่มีสิทธิ์แล้วก็มีเสียงในการแสดงออก
คือไม่ว่าเราจะมีการแสดงออกหรือเรามีแนวคิดอย่างไรครับ
เราสามารถอยู่ร่วมกันโดยเคารพซึ่งกันและกันได้
ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราเป็นนักเรียนนะครับผมแล้วเราก็ถูกลดทอนคุณค่า
โดยการที่บอกว่านักเรียนเนี่ยเป็นผู้ที่ยังไม่สำเร็จการศึกษา

ผมคิดว่าจริงเราเติบโตขึ้นทุกวันนะครับผม
แล้วก็คือเราเรียนรู้จากเรื่องต่างได้
แล้วก็ผมคิดว่าการเข้ามาถึงของอินเตอร์เน็ต
ทำให้เรารู้อะไรที่มากแล้วก็กว้างขวาง
ผมคิดว่าอยากให้แบบไม่ว่าผู้ใหญ่หรืออายุเท่าไหร่

แต่ว่าผมอยากให้เคารพซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็
อยากให้กำลังใจเพื่อนนะครับผมว่า
เพื่อนทุกคนที่กำลังต่อสู้เพื่อ ประชาธิปไตย
หรือว่าเพื่อสิ่งที่ตัวเองเรียกร้องครับผม

การที่เพื่อนถูกคุกคามหรือกดเขียวผมก็คือ
ผมอยากให้กำลังใจแล้วก็สู้ไปด้วยกันครับเพื่อน

เรื่องการเมืองเนี่ยทุกเรื่องแหละครับที่เป็นเรื่องทัศนคติ

มันยังเกิดความคิดที่ไม่ตรงกันเป็นเรื่องปกติมากอยู่แล้ว
คิดแบบหนึ่งคุณพี่จอมขวัญอาจจะคิดแบบหนึ่งก็ได้
ที่เรียกพี่ค่ะครับก็อันนี้คิดตรงกัน

แซคอยากให้แซคอยากให้นั่นแหละครับมันปัญหาทุกอย่างสำหรับแซคมันเกิดจากการสื่อสารที่ไม่ตรงกันครับ

อยากให้ถามตัวเองอีกครั้งนึงว่า
สิ่งที่ทุกคนทำอยู่ไม่ว่าจะเด็กหรือว่าผู้ใหญ่
เราต้องการอะไรจากการกระทำนั้น

มันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือเปล่าครับ

มันไม่มีใครอยากมานั่งฟังคนตะโกนตะโกนตะโกน

ที่จะไม่ทำใส่คนอื่นนะครับถามตัวเองอีกครั้งหนึ่ง

แล้วสิ่งที่ทำอยู่มันเปลี่ยนแปลงตรงนั้นได้จริงหรือเปล่า

ผู้ใหญ่หรือว่าเด็กมันไม่มีอะไรมาบอกเหมือนกันว่า

คือไม่ใช่ให้ความสำคัญเฉพาะ

เพราะมันมีผลต่อการสื่อสารใช่ไหมคะ

ในภาคีบ้าง ก็อันนี้อยากจะขยายความไม่ได้แค่ในภาคีนะฮะก็อยากจะให้เป็น new normal ไปเลยว่าการตั้งคำถาม
การเปลี่ยนแปลงเนี่ย ไม่ไม่ใช่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้เลย

ตั้งคำถามว่าทำไมอย่างไรเพราะอะไรเมื่อไหร่เป็นยังไง
และ มีความคิดและทัศนคติที่มุมมองของคำถามที่ว่า
เฮ้ย มันจะไม่ดีกว่าเหรอ
ถ้าเราทำส่วนนี้ให้มันดีขึ้น

ถ้าเราเปลี่ยนจากตรงนี้มาใช้อีกส่วนหนึ่ง

ถ้าเราช่วยกันมันจะดีกว่าไหม

และอนาคตเป็นของเราฮะ

ไม่ได้ปิดกั้นจับภาพใหม่สิคะ

คือก็ต้องบอกตรงไปตรงมาว่าขอบคุณมากที่อย่างน้อยเปิดใจได้ได้แลกเปลี่ยนกัน

แต่ว่ายังเปิดโอกาสให้ได้รับฟังแล้วก็พูดคุยกัน
ส่วนเรื่องของเนื้อหาของแต่ละวงการชุมนุมนะคะ

อันนี้เราต้องเปิดใจเพื่อที่จะรับฟังเขาจริงนะคะว่า
เนื้อหาของเขาเป็นอย่างที่เราคาดการณ์หรือเปล่า
แต่ในเรื่องของการแสดงออกคือมันเหมือนกับการสะกิดนะคะ
ว่าเขากำลังต้องการส่งเสียงในสิ่งที่มันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วนะคะ
อย่างที่บอกนะคะว่าในรั้วสถาบันการศึกษาไม่น่ามีคำอธิบายอื่น
ที่ไม่สามารถแสดงออกในเรื่องของสิทธิเสรีภาพ
ขั้นพื้นฐานของทุกความคิดได้
เหนือจากนี้นักเรียนนักศึกษานิสิตไม่ใช่คนที่น่าห่วงเท่านั้นนะคะ
แม้กระทั่งคนที่เป็นนักวิชาการครูบาอาจารย์
ในพื้นที่ที่ตัวเองทำงานในสถานศึกษาเองก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน
เผลออาจจะมีปัญหาหลังจากนี้ต่อจากเด็กก็ได้นะคะ

วันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณทั้งสามคนนะคะ